คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เขามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วบอกว่าถ้าไปปฏิบัติธรรมที่นี่ครบหนึ่งเดือน

โอ้โหถ้าล่อใจกันขนาดนี้คนก็จะแห่ไปสินะฮะ
มีเงินให้หนึ่งล้านบาทจริงหรือเปล่าแล้วเอาเงินมาจากไหนเนี่ยนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียล
มีคนแชร์ข้อความแล้วก็ภาพแบบนี้นะครับ
บอกว่าใครมาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ดงชมพูเทพนิมิตรครบหนึ่งเดือนจะได้หนึ่งล้าน
และมีการระบุเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์เอาไว้ด้วยนะฮะ
สำหรับใครที่สนใจหลายคนสงสัยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงล่อใจขนาดนี้ใครก็ต้องไปนะสิฮะ
โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร
อยู่ที่บ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบสถานที่แห่งนี้
ภายในศูนย์มีชายหญิงสวมชุดขาวเข้ามาปฏิบัติธรรมจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายผู้สูงอายุแหละฮะ
หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาที่ร้อยเอ็ดแห่งนี้
และบางคนก็อยู่ร่วมปฏิบัติธรรมมานานเกือบเดือน
ทีนี้อยากรู้ครับไอ้ข้อความที่บอกว่าปฏิบัติครบหนึ่งเดือนได้หนึ่งล้านเนี่ย
มันเป็นจริงหรือไม่ พูดคุยกับพระสุวรรณอนาลโยอายุ เจ็ดสิบ ปีนะฮะ
หลวงตาท่านนี้เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมเปิดเผยแบบนี้ครับ
ศูนย์นี้เปิดปฏิบัติธรรมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
แนวทางคือสอนการปฏิบัติธรรมที่เน้นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ให้คนรวยช่วยคนจน แบ่งปันกันเพื่อให้ทุกเพื่อให้ทุกคนเนี่ยพ้นจากความทุกข์
โดยคนที่ปฏิบัติธรรมครบ สามสิบ วัน จะได้บรรจุรายชื่อ

บรรจุรายชื่อในบัญชีของคณะกรรมการศูนย์
ซึ่งหากขัดสนเรื่องเงินหรือมีหนี้สิน
จะได้รับการช่วยเหลือจากทางศูนย์
นักข่าวของเราก็พยายามเค้นถามหลวงตานะ
ถามแบบสุภาพเพราะคุยกับพระใช่ไหม

ครบหนึ่งเดือนได้หนึ่งล้านบาท
ล้านจริงหรือเปล่า๑ล้านมาจากไหน
หลวงตาก็บอกจริงมันเป็นการแบ่งปัน
คนรวยช่วยคนจนนะฮะหรือว่าทุกคนช่วยกัน
หลวงตาไม่ได้พูดถึงเรื่องของเงินหนึ่งล้านบาทเลยนะ

หลวงตาบอกหนึ่งล้านบาทพ่อไม่รู้เรื่องเลย

แต่สิ่งที่ทางศูนย์ให้ปฏิบัติกันก็คือ

นะฮะ ตรงนี้ทางศูนย์แล้วหลวงพ่อก็ก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยตรงนี้ไม่รู้เรื่อง ตรงตรงนี้ไม่รู้เรื่องแต่เป้าหมายหลวงพ่อพูดชัดเจนว่า

ถ้าเราอยากรู้จริงเราต้องมาปฏิบัติจริงครับ

ถ้ามากับหลวงพ่อมาอยู่ปฏิบัติธรรมสามสิบวัน

แล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับพระธรรมช่วยในการปฏิบัติ
ส่วนผู้ปฏิบัติก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันเองด้วยนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรเนี่ยอ้างว่าแนวทางการปฏิบัติธรรมของศูนย์เนี่ย
เป็นการปูทางสู่ศาสนายุคพระศรีอาริยเมตรัยนะครับ
ผู้ปฏิบัติธรรมก็ยึดถือแค่ศีลห้าเท่านั้นส่วนงบใช้จ่ายภายในศูนย์
ได้มาจากคนที่ร่วมบริจาคและเงินจากการบูชาธรรมที่ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น
บูชาให้กับพระสุวรรณหลังรับฟังธรรมะในแต่ละคืน
แต่ละคืนเท่านั้นเองนะครับ